นายกรัฐมนตรีไม่เคยรู้เรื่องเลยมันเป็นไปได้ยากมากค่ะ
ฉันกำลังจะถามว่าคือจริงแล้วมีการพาดพิงถึง
ราชการจำนวนมากนะคะแล้วก็สังกัดหน่วยงานนะคะคือ
คือเข้าใจได้คือถ้าเราพูดถึงในแง่ของหลักการ
คือมันจำเป็นต้องเอ่ยเพราะว่าหมวกนั้นมีสังกัด
แล้วก็มีหน้าที่ต่อสาธารณะอันนี้เข้าใจ
แต่แน่นอนนะคะเรื่องฟ้องคุณก็รับผิดชอบเอาเองนะคะ
แต่ว่าในประเด็นที่คุณพันนิกาพูดมาทั้งหมดเนี่ย
เอาจริงนะคือถ้าเรา เราไม่ใช่แฟนคลับของอนาคตใหม่เนี่ย
คือไม่ว่าคุณจะเอ่ยใครก็แล้วแต่เป้าคุณคือจะบอกว่า
พลเอกประยุทธ์รัฐประหารมันถึงเกิดเรื่องทั้งหมดนี้หรือเปล่า
เพราะว่าคุณเริ่มประเด็นแรกด้วยเรื่องนี้เลยนะ
มันจะไม่มาถึงขนาดนี้เลยถ้าไม่เกิดรัฐประหารปีห้าเจ็ด
คือจริงคือจะเล่นพลเอกประยุทธ์คนเดียวป่ะคะ
แล้วก็จะเล่นเรื่องที่เขารัฐประหารหรือเปล่าคะ?
มันไม่เกี่ยวกับเราจะเล่นเรื่องที่เขารัฐประหาร
เพราะว่าความผิดพลาด ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในประเทศนี้จากการรัฐประหาร
เราได้พูดมามากแล้ว และเราคิดว่าประชาชนในนาทีนี้ก็รู้ดีอยู่แล้ว
แต่เราจำเป็นต้องเริ่มเรื่องนี้ในช่วงเวลาที่เกิดการรัฐประหาร
เพราะว่าจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้เนี่ย
เราก็พยายามนำมาสู่นำมาสู่ข้อข้อสังเกตของเราว่า
ตกลงที่เห็นว่ามันมีการช่วยเหลือกันเป็นระบบข้ามหน่วยงานข้ามกรมข้ามกระทรวง
ยาวนานตั้งแต่ ห้าแปด ถึง หกสอง หกสาม เนี่ย เอ๊ะ ตกลงมัน มันจะเป็นเพราะอะไรกันแน่
ก็เลยนำมานำมาสู่ทฤษฎีของเราที่ว่า
แต่เราไปพบว่ารัฐบาลมาเลเซียโดยนาจิบราซักเป็นรัฐบาลแรกที่ให้การยอมรับรัฐบาลทหารไทย
เราจึงเห็นรอยต่อรอยเชื่อมระหว่างตรงนี้ว่า
นี่คือนี่คือสิ่งแลกเปลี่ยนหรือเปล่าว่า

เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้นำที่โหยหาเพื่อนทั้งคู่
มันเป็นจุดเริ่มเรื่องแต่ไม่ใช่จุดสุดท้ายค่ะ

ความต่อเนื่องนี้มันต่อเนื่องแม้กระทั่งหลังจาก

เราเริ่มเห็นว่าพันธมิตรคู่พันธมิตรของเขา
พันธมิตรมืดนี่ไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว แต่ว่า
เรื่องนี้จำเป็นต้องดำเนินต่อไปเพราะอะไร
คือเราไม่อยากกล่าวหาว่าเพราะเรียกรับผลประโยชน์
รับเงินรับทองกันหรือเปล่าเนื่องจากไม่มีหลักฐาน อืม
ฐานถ้าพูดแบบนั้นอันนี้เรียกไปกล่าวหาเขาปรักปรำเขาจริง
เพราะว่าเราไม่ได้มีหลักฐานพอที่จะพิสูจน์ได้ว่า
มีการจ่ายเงินจ่ายทองกันเพื่อช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้
เพราะฉะนั้นเราจึงตั้งข้อสงสัยว่าเราจึงตั้งข้อสงสัยว่า
ทั้งหมดที่มีการช่วยเหลือเป็นกระบวนการเหล่านี้เนี่ย
เป็นเพราะคุณต้องการรักษาสัมพันธภาพสัมพันธภาพส่วนตัวกับนาจิบราซัก

คุณผู้ชมค่ะคือที่ฉันจะไม่ได้ลงคือคือมันลงไม่ไหวนะคะมัน
ลงไม่ไหวนะคะแล้วก็จริงแล้วโดยรายละเอียดเนี่ยตอนที่คุณพันนิกาให้ให้ข่าวไป

ว่าคนนี้เป็นใครมันไปโอ้โหแตกแขนงเต็มไปหมด
แต่ที่เมื่อสักครู่นี้พูดว่ามันเริ่มตั้งแต่ห้าแปด
คือนับตั้งแต่คุณชาเบียนะคะ
ถ้าอยู่ในข่าวก็คือเรียกเขาว่าแพ้นะแพ้คนนี้เนี่ย
เอาข้อมูลให้นักข่าวอันนี้คือที่เราเริ่มนับปีห้าแปด
แต่จริงแล้วคุณพันนิกาพยายามจะโยงให้เห็นว่า
ตั้งแต่ที่มีรัฐประหารปีห้าเจ็ดของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็เริ่มจากการที่
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลมาก่อนเลยใช่ไหมคะ

แล้วถ้าจะมาจับมือกับผู้นำที่รัฐประหารเข้ามา
มันก็มันจะเสียตัวเขาเองใช่ไหมคะ

คือห้าแปดเนี่ยนะคะคุณพันนิกาไปเน้น

เน้นเรื่องของกรณีแพ้คือคุณชาเบียนะคะ

โดยเฉพาะดิฉันไม่รู้ว่าจะยังไงนะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเอ๊ะตกลงจะไปถาม
ราชธรรมว่าอ๋อตกลงเห็นชื่อที่หายไปไหมคะ

แล้วก็ที่จะมาเน้นอีกนอกเหนือจากนี้ก็คือว่า
เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาเน้นในช่วง

หรือแม้กระทั่งกับสิงคโปร์เองนะคะ
นี่ยังไม่ต้องรวมถึงหน่วยงานของสหรัฐอเมริกา
และก็มาในช่วงหลังเนี่ย
ประมาณปีห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง จนกระทั่งหกสอง หกสามต่อกันมาเนี่ย
เป็นตัวละครหลัก อีกสองคน
ซึ่งคำถามก็จะไปอยู่ที่ตมซะเยอะ
ว่าคนนี้ที่เกี่ยวข้องมีหมายแดงของตำรวจสากล
แล้วทำไมเข้าออกได้ขนาดนี้

คืออันนี้คือหน่วยงานที่เราหาคนถามได้
แต่จะตอบหรืออย่างไรแล้วแต่นะคะ
หาคนถามได้แต่มันมีลักษณะหนึ่งอีก
เช่นสมมุติถ้าหน่วยงานเขามีเอกสาร

นายกบอกได้ไหมว่าโอ้โหละเอียดแบบนั้น
ผมจะมาตามจับอะไรคนเดียวสองคนสามคน
นายกนะคะนายกนายกจะไปต้องดู

คิดในทางกลับกันนะคะ คิดในทางกลับกัน
ซึ่งเป็นคดีอาชญากรรมการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เข้าออกประเทศไทยทั้งที่มีหมายแดง
คุณจอมขวัญคิดว่าถ้านายกรัฐมนตรีของไทย
ไม่ได้รับทราบเรื่องนี้เนี่ย ตกลงสมควรเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่คดีค้ายาที่มีอยู่ทั่วไป
นี่ไม่ใช่คดีอาชญากรรมประเภทฆ่าคนตาย
ซึ่งอันนั้นเป็นคดีทั่วไปนายกไม่ต้องรับทราบหรอกค่ะ
นี่คือข้อที่หนึ่งนะคะ คนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
แต่เป็นอาชญากรในคดีอาชญากรรมการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ข้อที่สอง ถ้าจะคิดว่านายกไม่จำเป็นต้องรับทราบเรื่องนี้
คิดในทางกลับกันเลยค่ะ การช่วยเหลือที่เป็นระบบขนาดนี้
มีทั้งตำรวจซึ่งขึ้นกับสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มีทั้งกระทรวงยุติธรรมที่ควบคุมเรือนจำมีทั้งกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลเรื่องเรื่องของการเนรเทศนะคะ
ที่บอกว่าโดนร้อยปีซึ่งก็คือตลอดชีวิตใช่ไหมคะเขาชี้แจงออกมาแล้วเอ่อ
เรื่องของกระทรวงต่างประเทศเรื่องการโอนตัวนักโทษการเจรจาโอนตัวนักโทษนะคะ
สตมสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ห้าหน่วยงานนี้ช่วยเหลือกันเป็นระบบขนาดนี้
เพราะว่าการที่คุณถึงขั้นที่จะสามารถบอกว่า ให้รัฐมนตรีคนนี้ทำอย่างนี้คนนั้นทำอย่างนั้นได้เนี่ย
คุณต้องเป็นใคร ถ้าคุณไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนี่คือข้อสังเกตของเรา
และเราก็ต้องการการอธิบายจากนายกรัฐมนตรี ถ้าท่านอธิบายได้เพียงแค่ว่า
คดีแบบนี้เป็นคดีเล็กท่านไม่ทราบหรอกว่าท่านเป็นนายกดิฉันก็ขอให้สังคมพิจารณาละกันว่า
คดีนี้เล็กจริงหรือเปล่าแล้วนายกไม่จำเป็นต้องรับรู้เรื่องนี้จริงหรือไม่
เดี๋ยวฉันลองตั้งคำถามใหม่สมมุตินะคะสมมุติว่า นายกไม่รู้เรื่องข้อกล่าวหานี้เลย
ที่คุณพันนิกาพูดมาทั้งหมดนะคะแต่ว่าสมมุตินะคะสมมุติถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ
ก็อาจจะผิดแค่ระดับกระทรวงรับรู้แค่ระดับปลัดหรือรัฐมนตรีกระทรวงไม่ได้เหรอ?
ก็ชี้แจงมาสิคะ ซึ่งอย่างน้อยดิฉันดีใจนะที่เห็นคำชี้แจงรายรายหน่วยงานออกมาแล้วนะคะ
อย่างน้อยราชธรรมชี้แจงมาแล้ว ซึ่งดิฉันก็จะสามารถชี้แจงกลับได้ทุกกรณีเลย
ว่าที่ท่านชี้แจงมานั้นมันสามารถ ที่จะ พูดได้ว่ามันไม่มีความคลาดเคลื่อนอย่างไรนะคะ
เราเห็นกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีออกมาบอกว่าข้อมูลมั่วมากแต่ไม่พูดอะไรอีกเลยนะคะ
ฉันก็เลยไม่ทราบว่าท่านหาว่าดิฉันมั่วตรงไหนจะได้อธิบายถูก
เราได้เห็นสตช สตมออกมาชี้แจงแล้วนะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะนำข้อมูลมายันกันได้ในส่วนนี้

คุณจอมขวัญเราไม่ได้ตั้งต้นโดยการบอกว่าต้องเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาประหารชีวิตเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ความตั้งต้นของเราก็คือ รัฐบาลมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตามที่เราตั้งข้อสังเกต และมีพยานหลักฐานเหล่านี้จริงหรือไม่
ขอให้ตอบมา ถ้าจริงท่านรับผิดชอบต่อประชาคมโลกและประชาชนไทยอย่างไร
ถ้าไม่จริงท่านเอาหลักฐานมายืนยันว่าไม่จริง
ประชาชมประชาคมโลกคนมาเลเซียคนไทยเขาจะได้รู้ว่าที่ที่ฉันมีหลักฐานและกล่าวมาทั้งหมดนี้มันไม่จริงอย่างไร

แต่แน่นอนถ้าความจริงนี้แล้วปรากฏว่าท่านผิดเราก็ต้องการให้ท่านรับผิดชอบต่อความผิดนั้น นะคะ อืม